สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ
วันนี้พระหัสสบดีที่ สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ
วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของอุบัติเหตุและเหตุการณ์ที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
มีอุบัติเหตุรถบรรทุกสี่ล้อเล็กที่บรรทุกปลามาเต็มคันรถเสียหลักพลิกตะแคงบนถนนพระรามสองในช่วงของจังหวัดสมุทรสาครทำให้ปลาตกเกลื่อนถนนนะครับ
ตำรวจสอบสวนคนขับบอกว่าก่อนเกิดเหตุมีสุนัขวิ่งตัดหน้าจึงต้องหักหลบกระทันหันติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
เกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกสี่ล้อเล็กที่บรรทุกปลามาเต็มคันพลิกตะแคงอยู่ในช่องทางด่วนถนนพระรามสอง
ใกล้กับสะพานต่างระดับในพื้นที่ตะบนมหาชัยอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
ทำให้การจราจรติดขัดต่อเนื่องหลายกิโลเมตร
ที่บรรทุกมาตกเกลื่อนถนนกู้ภัยต้องประสานรถดับเพลิงเทศบาลนครสมุทรสาคร
ฉีดน้ำล้างเมือกปลาออกจากพื้นถนนป้องกันอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
ก่อนเกิดเหตุนายสมศักดิ์ตุ่นคำอายุหกสิบปี
กำลังขับรถบรรทุกปลา เจ็ดสิบสอง ลัง
ไปส่งที่โรงงานแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุมากนัก
จู่มีสุนัขวิ่งข้ามถนนตัดหน้ารถกระทันหัน
คนขับจึงหักหลบทำให้รถเสียหลักพลิกตะแคง
ปลาที่บรรทุกมาตกกระจัดกระจาย
ซึ่งคนขับได้รับบาดเจ็บที่ฝ่ามือเล็กน้อย
เจ้าหน้าที่ใช้รถยกยกรถบรรทุกปลาขึ้นมา

ช่วยกันเก็บปลาและทำความสะอาดถนน
ก่อนจะเปิดการจราจรตามปกติ
กู้ภัยไตรคุณธรรมเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ

ทางถนนมอเตอร์เวย์ในพื้นที่ตะบนหนองข้องคอก

หลังเกิดอุบัติเหตุรถชนท้ายกัน ห้า คัน
หนึ่งในนั้นคือรถตู้โดยสารสายกรุงเทพพัทยา
ที่มีผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บ สิบเอ็ด คน
ผู้ภัยจึงรีบนำส่งตามโรงพยาบาลในพื้นที่
ซึ่งรถที่ประสบอุบัติเหตุส่วนใหญ่
อยู่ในสภาพหน้ารถและท้ายรถถูกชนพังเสียหาย
แต่ใช้ความเร็วไม่มากนักเพราะการจราจรติดขัด
แต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุมีรถขับอยู่ข้างหน้าชะลอความเร็ว
ทำให้รถที่ขับตามหลังมาชนท้ายต่อกันไป
และกล้องหน้ารถเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ปิดท้ายที่จังหวัดลบบุรีเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินดำ
ชนรถพ่วง สิบแปด ล้อกลางถนนสะโบดชัยบาดาล ในพื้นที่ตำบลนิยมชัยอำเภอสะโบด
ทำให้นายนครทองสุกอายุ สามสิบหก ปี คนขับขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตคาที่
ซึ่งทันทีที่พ่อของผู้เสียชีวิตเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุ
เห็นศพลูกชายก็ร้องไห้ปานจะขาดใจ
ตำรวจสอบสวนผู้เห็นเหตุการณ์ทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุนายนครขี่รถจักรยานยนต์มาตามเส้นทางดังกล่าว
เพื่อจะไปดูนาข้าว แต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุ
จู่รถพ่วง สิบแปด ล้อก็เลี้ยวตัดหน้ากระทันหัน
ทำให้รถจักรยานยนต์พุ่งชนเข้าลูกพ่วงอย่างจัง
ตำรวจสพสะโบดจึงควบคุมตัวคนขับรถพ่วงไปสอบปากคำ